ขบวนนะครับของคณะนะครับผู้ที่ร่วมในการเดินเพื่อผู้ป่วยกัญชารักษาโรคนะครับ ได้